มาดูเรื่องของอุบัติเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงสงครานที่ผ่านมาการเดินทางบนท้องถนน
อุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะทีเดียวนะครับ
แล้วก็ล่าสุดครับมีรายหนึ่งเกิดขึ้นที่สุพรรณบุรี
เมื่อรถกระบะได้วิ่งฝ่าสายฝนแล้วขับแซงรถคันหน้า
ก่อนจะไปชนประสานงากับรถบรรทุกสิบล้อนะครับ
ไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ

บันทึกเหตุการณ์ขณะที่รถกระบะขับฝ่าสายฝน

ก่อนจะพุ่งเข้าประสานงากับรถบรรทุกสิบล้อ
เหตุเกิดบนถนนสาย สามสิบสาม อู่ทองด่านช้าง อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี
ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพและบาดเจ็บสาหัสสองราย
หนึ่งในนั้นคือนายทวีจำปาศักดิ์อายุ เจ็ดสิบสาม ปี คนขับรถกระบะ
หลังเกิดเหตุกู้ภัยต้องนำเครื่องตัดถ่างมางัดซากรถ
เพื่อนำคนเจ็บและร่างผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาล
แต่ต่อมานางเตี้ยศรีคำอายุ เจ็ดสิบแปด ปี ผู้บาดเจ็บ
ได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา รวมผู้เสียชีวิตเป็นสองศพ
นายประมวลคงคาลัยอายุ สามสิบเก้า ปีคนขับรถบรรทุกสิบล้อเล่าว่า
ขณะขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุพบรถกระบะแซงรถคันหน้าขึ้นมา
จึงพยายามเบรกและหักหลบแต่ว่าไม่ทัน
ส่วนเหตุการณ์นี้นางสาวชยาภาสุขใสพยาบาลวิชาชีพชำนาญการกองสาธารณสุข
อบต.พระพลาชัยขับรถคันที่รถกระบะคันเกิดเหตุ
ขับแซงไปชนกับรถสิบล้อจึงจอดเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
พร้อมทั้งได้นำภาพจากกล้องหน้ารถให้เจ้าหน้าที่ไว้เป็นหลักฐาน
อุบัติเหตุรายนี้กล้องวงจรปิดได้บันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้
เมื่อรถจักรยานยนต์เสียหลักพลิกคว่ำบนถนนมาลัยแมนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ทำให้คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิต ทราบชื่อคือนายพงพันธ์ทองไหลรวมอายุ สิบแปด ปี
สอบสวนทราบว่าผู้เสียชีวิตขี่รถกลับจากไปเที่ยวบ้านเพื่อนในตำบลสะยายโสม
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุได้เสียหลักเฉียวชนบริเวณเกาะกลางถนนจนล้มคว่ำเสียชีวิต
อุบัติเหตุรายนี้รถจักรยานยนต์แซงไม่พ้นชนรถกระบะที่วิ่งสวนทางมาอย่างแรง
บนถนนสายศรีสะเกดกันทรรักษ์
ในพื้นที่ตำบลซ่าอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ

คือนายจิรพลบุญธรรมอายุ ยี่สิบสอง ปี

และซากรถจักรยานยนต์ได้ติดอยู่ใต้ท้องรถกระบะ
นายเฉลียวสังวานเพชรอายุ สามสิบแปด ปี
คนขับรถกระบะคู่กรณีเล่าว่า
ระหว่างขับรถออกจากตัวเมืองศรีสะเกด
มุ่งหน้ากลับบ้านที่อำเภอศรีรัตนะ

รถจักรยานยนต์คันดังกล่าวที่วิ่งสวนทางมา

แต่ขี่ข้ามเลนเข้ามาจึงเกิดเหตุชนกันขึ้น
เกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนรถจักรยานยนต์

ตำบลบ้านด่านนาขาม อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์
ทำให้นางสาวดวงมณีศรีเปี้ยอายุ ยี่สิบเก้า ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิต
ซึ่งผู้ตายทำงานที่สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์
จังหวัดอุตรดิตถ์หลังเกิดเหตุนายวรินทร์บุญเอ็ม
ทำงานฝ่ายธุรการตำรวจภูทรภาคหกจังหวัดพิศนุโลก

จากการสอบสวนทราบว่าระหว่างรถกระบะ

ซึ่งตำรวจได้นำตัวนายวรินทร